แต่เรื่องที่ที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้มาช่วยกันตรวจสอบหน่อยว่าอันเนี้ย
มันผิดวินัยใช่ไหม ที่พังงาชาวบ้านเขางงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะ ครับ
มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินบินทบาททุกวันไอ้บินทบาทเนี่ยปกติ
แต่ไอ้ที่ผิดปกติคือเวลา สิบเอ็ดโมงค่ะ กี่โมง
ซึ่งไม่ควรไม่ใช่แบบนั้น สิบเอ็ดโมงนี่เวลาฉันเพลใช่ไหมคุณ
พระต้องบินทบาทก่อนแปดโมงเช้าเสร็จปุ๊บต้องไปทำวัดที่วัดแปดโมงเช้าอะไรแบบนี้
แต่เนี่ยค่ะบินทบาททุกวันตอนสิบเอ็ดโมง
แล้วระหว่างทางที่จะกลับไปถึงวัด
ก็แวะเก็บยอดผักยอดไม้ริมทางไปด้วย
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเอ๊ะคือมันประหลาดอะ
ไม่เหมือนพระสงฆ์ทั่วไปที่ควรจะทำกัน
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบหน่อยว่า
พระจริงหรือเปล่ากลัวจะทำศาสนาพุทธเสื่อมเสีย

บินทบาทตอนสิบเอ็ดโมงมาสี่ปีกว่าแล้วค่ะ
แล้วก็ ชาวบ้านเขาบอกว่าแล้วพระรูปนี้เนี่ยนะเป็นพฤติกรรมแปลก
เขาไม่ได้รับของบินทบาทจากชาวบ้านทุกคนนะคะ
จะเลือกรับเฉพาะที่ตัวเองพอใจเท่านั้น

ถ้าไหนดูแล้วไม่ชอบก็ไม่รับ

อืมแล้วก็อย่างที่บอกระหว่างทางกลับวัดก็
เก็บหยอดผักหยอดไม้ริมทางสายตาหวอกไปแหวกมา
จ้องหน้าคนที่มองกลับมาอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่ากิริยาดูไม่สำรวม

ท่านอาจจะมีความผิดปกติทางสมองก็ได้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ

เจ้าของร้านค้าในเขตเทศบาลเมืองพังงาบอกว่า
เขาติดตามพฤติกรรมพระรูปนี้มานานแล้ว
คนในพื้นที่เนี่ยเห็นเนี่ยจากงงเริ่มชินไปแล้วอะค่ะ
ที่เห็นพระบินทบาทเวลาใกล้เที่ยงแบบนี้
แต่คนนอกพื้นที่ที่มาเห็นเนี่ยก็จะรู้สึกงงว่าเอ๊ะ
ต้องหยิบนาฬิกาตัวเองขึ้นมาดูว่าฉันดูเวลาผิดหรือเปล่า อืม เท่าที่สืบดูก็อยู่สำนักสงฆ์ถ้ำตะปาน แต่ทางเจ้าอาวาสก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เป็นพระลูกวัด แต่ท่านก็ ออกบิณฑบาตบาง
ทีท่านก็ไม่ไม่รับอาหาร เพราะว่าท่านมังสวิรัติอะไรทำนองนั้นนะครับ
ผมคิดว่ามันต้องมีการตรวจสอบ
ซึ่งชาวบ้านเขาไม่ได้ปล่อยประละเลยนะคะ
เขาเคยร้องเรียนไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบแล้ว
แต่เขาบอกว่าเรื่องมันเงียบเฉย
แล้วก็มองพระรูปนี้เดินบินทบาทไปทุกวันทุกวัน
อยากที่จะให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจังอีกสักครั้ง
เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่อาจจะทำมาซึ่งความเสื่อมเสียของศาสนาพุทธได้

ก็เนี่ยเขาเลยบอกว่าพระสงฆ์ต้องอยู่ในวินัยนะ
แล้วก็ต้องมีสังกัดเหมือนพระสงฆ์ทั่วไปด้วย
ถ้าคุณจะเป็นนักบวชหรือคุณจะเป็นรือสี
คุณก็ต้องไปแต่งอีกชุดหนึ่งที่มันไม่ใช่เครื่องแบบของพระสงฆ์
เป็นภาพสีเขียวสีอะไรก็ว่าไปนะครับ